มีมีสองประเด็นสองเรื่องนะฮะร้านกาแฟกับร้านขายไก่ทอด
คือร้านกาแฟร้านหนึ่งเขาก็มาโพสต์ไว้บอกว่าคือที่ผ่านมาไม่เคยไล่ลูกค้าออกจากร้านเลย
แต่ว่ามีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่มานั่งรวมตัวกันแล้วก็มีการพูดจาดูหมิ่นสถาบันจาบจ้วงสถาบัน
ตัวเจ้าของร้านซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เลยต้องเชิญลูกค้าออกจากร้าน
และมันกลายเป็นประเด็นที่คนในโลกโซเชียลซึ่งติดตามประเด็นนี้มานะฮะ
ก็มีทั้งวิพากษ์วิจารณ์ติเตียนทัวร์ลงเจ้าของร้านกาแฟร้านนี้
แต่ก็มีคนที่ไปแสดงความคิดความเห็นให้กำลังใจแก่เจ้าของร้านกาแฟ
หลังจากที่เรื่องนี้นะฮะถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
โดยเจ้าของร้านกาแฟที่เป็นผู้หญิงบอกว่าความคิดเห็นต่างกันย่อมเกิดขึ้นได้
แต่ต้องมีสถาบันจึงจำเป็นต้องเชิญลูกค้าที่นั่งจับกลุ่มพูดจาดูหมิ่นสถาบัน
ให้ออกจากร้านเธอก็เล่าเรื่องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นในร้านกาแฟของเธอนะครับ
ทีนี้ครับนักข่าวก็ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านก็คือคุณธนานิตพุทธิสรันโรจน์นะฮะ
ซึ่งตอนไปเจอเนี่ยเธอก็กำลังวุ่นทำเมนูกาแฟตามออเดอร์เลยนะฮะ
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าตั้งแต่มีการโพสต์เรื่องราวในเพจของร้าน
เรื่องของการแสดงจุดยืนไม่ให้ใช้สถานที่ที่ร้านมาชุมนุมทางการเมือง
หรือว่ามาพูดคุยมาตั้งกวนตั้งกลุ่มกันในการวิพากษ์วิจารณ์หรือจับจ้วงสถาบันเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ต้องเชิญลูกค้าซึ่งเป็นนักศึกษาเนี่ย
ออกจากร้านแล้วก็บอกว่าคิดต่างได้แต่ต้องมีสถาบันนะครับ
ข้ามคืนเท่านั้นเองก็มีคนทั้งมาลักษณะทัวร์ลง
คือมาตำหนิมาต่อว่าเธอแล้วก็มีคนมาให้กำลังใจเธอด้วยเหมือนกันนะครับ
ทัวร์แบบที่เป็นกำลังใจและทัวร์ที่เป็นทัวร์ด่าก็มี
เธอบอกว่าเธอก็รับฟังแต่ก็ไม่ได้สนใจ
เพราะเธอยังคงต้องทำมาหากินนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีลูกค้าจากหลายจังหวัด
เช่นสระบุรีฉะเชิงเซากรุงเทพชาวชนบุรีด้วยกันเอง
ก็มาช่วยอุดหนุนมาให้กำลังใจบางคนมาขอถ่ายรูปนะฮะ
ทำให้ตอนนี้มีลูกค้ามาอุดหนุนกาแฟร้านเธอไม่ขาดสายเลย
จากเดิมรายได้อยู่ที่หลักร้อยถึงหนึ่งพันบาท
แต่ สองสาม วันยอดขายนะคุณทะลุหลักหมื่นบาทต่อวัน
เธอก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะฮะถึงจะให้สิ่งดีกลับไปหาลูกค้าที่มาอุดหนุน
ก็ได้แต่ทำกาแฟชงกาแฟสุดฝีมือเลยนะฮะ
แล้วก็ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่ให้มาผ่านโลกโซเชียลด้วยนะฮะ
ก็ต้องยอมรับนะก็จะมีทั้งทัวร์แบบตำหนิติเตียนเธอ
แล้วก็มีทัวร์ที่มาให้กำลังใจเธอนะฮะ ไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับ
ก็คือร้านขายไก่ทอดนะฮะเป็นร้านขายไก่ทอดในซอยเอกชัยสี่สิบสาม
ซอยวัดสิงห์นะฮะก็เขตจอมทองนะครับร้านนี้เขาติดป้าย
เขียนข้อความสั้นตัวโตร้านนี้ไม่ขายคนจาบจ้วง นะครับ
นี่เป็นการแสดงจุดยืนของพ่อค้าร้านขายไก่ทอดร้านนี้นะฮะ
ที่บอกว่าจะไม่ขายคนจาบจ้วงรวมถึงปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่ออกมาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งนะฮะ
พอเรื่องนี้ถูกโพสต์ลงไปในโลกโซเชียลก็แน่นอนเหมือนกัน ทัวร์มาดีแล้วก็ทัวร์มาด่านะฮะ
ทีมข่าวของเรานะครับได้ลงพื้นที่ซอยเอกชัยสี่สิบสามนะฮะ
ก็ไปพบกับพ่อค้าขายไก่ทอดรายนี้คือพี่ภัยศาลสุวรรณชัยอายุสี่สิบสี่ปี
พี่ก็บอกว่าคือเขาขายที่นี่มาสามปีแล้วขายไก่ทอดแบบนี้
ส่วนป้ายนี้ติดไว้ประมาณสามวันแล้ว
ติดเพื่อแสดงจุดยืนในการปกป้องสถาบันนะครับ
หลังจากติดป้ายไว้ที่ร้านก็ต้องยอมรับแหละฮะ
มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบนะครับ
คนที่ชอบก็มาให้กำลังใจถึงร้านมาซื้อมาเหมาเลยนะ
บอกว่าลูกค้ามาสามคนซื้อไป หกพัน บาท
หมดเลยทอดไม่ทันเลยแล้วก็ขายอยู่ใกล้โรงเรียนไงคุณ
โรงเรียนจะเลิกแล้วเด็กจะเอาไก่ที่ไหนกินนะฮะ
พี่ลูกค้าที่มาเหมาซื้อไป หกพัน บาทก็เลยบอก
เดี๋ยวพวกผมเนี่ยเอาแจกเด็กๆเอง

แล้วเขามีการพูดถึงเรื่องของการแสดงจุดยืนด้วยนะครับ
เรื่องความรุนแรงที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
อันนั้นเขาบอกว่าก็ยอมรับว่ามันก็รุนแรงไป
ผมเนี่ยจริงแล้วผมก็เคยเรียนอาชีวะ
ผมเป็นเด็กอาชีวะคนหนึ่งก็จะคอยสังเกตการณ์แล้วครับ
ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับฝ่ายไหนก็ตาม

คือมีคนเห็นต่างไปรวมจุดเดียวกันแล้วดันไปเจอกัน
จึงเกิดเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้นะฮะ
แล้วก็เหตุการณ์แบบนี้คนไทยทั้งประเทศก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
ถามพี่เขาว่าพอติดป้ายแบบนี้มีผลกระทบอะไรไหม

แต่ถ้ามีคนมาชูสามนิ้วใส่ร้านของเขาใส่พี่เขาเนี่ย
พี่เขาบอกว่าเขาก็จะคิดในทางที่ดี
บอกว่าเอ๊ะหรือว่าลูกค้ามาสั่งไก่ทอดสามชิ้น